คุณคะขอไปต่อด้วยเรื่องดีกันบ้างดีกว่านะคะ

สำหรับคุณพ่อลูกดกเจเจตรินนะคะ
ล่าสุดนั้นก็ได้โพสต์ค่ะความคืบหน้าที่ไปสร้างบ้านนะ
ให้กับผู้ที่ประสบอุทธกภัยน้ำท่วมนั่นเองค่ะ
คือคนนี้บอกเลยว่าเป็นดาราจิตอาสาที่เราก็รู้กันดีอยู่นะ
คือคุณเจไปส่งบ้านค่ะส่งมอบบ้านอีกสามหลัง
ให้กับชาวบ้านค่ะที่จังหวัดสุราธานี
รวมแล้วนะกับที่ผ่านมาเท่ากับมอบไปแล้วเจ็ดหลังค่ะ
แล้วก็กำลังช่วยสร้างเพิ่มอีกสามหลังด้วยนะ
ทั้งนี้เจ้าตัวค่ะก็ยังฝากขอบคุณน้ำใจคนไทยที่ส่งผ่านมาทางเจตรินทีมด้วยนะคะ

นอกจากการช่วยเหลือสร้างที่พักอาศัยให้กับผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
ในช่วงน้ำท่วมภาคใต้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ

ก็เป็นส่วนหนึ่งของคนบันเทิงที่ทำหน้าที่จิตอาสาลงพื้นที่เลย
ไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ประสบภัยด้วยค่ะ